ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมพอพอเลิกเครียด
ขวัญพาไปเที่ยวดีกว่าช่วงนี้บางพื้นที่ยังอากาศหนาวกันอยู่
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะบอกว่าอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาว
ต้องไปที่ไหนล่ะไปที่ภูกระดึงก็แล้วกัน
รู้ไหมตอนนี้เนี่ยโอ้โหอุณหภูมิเขานะคะอยู่ที่เจ็ดองศาจ้า
คุณอยากรู้ไหมบางคนบอกว่าอุ้ยไปแล้วครบเลยฉันโชคดีแล้ว
เพราะฉันได้เจอแม่คะนิ้งด้วยนี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวเพียบเลย
มาท่องเที่ยวช่วงหยุดสุดสัปดาห์แล้วคุณคิดดูดิ
มันตรงกับไอ้เนี้ยตรุษจีนพอดีโอ้โหมาสัมผัสอากาศหนาวค่ะ
เช้าวันนี้อย่างที่บอกเจ็ดองศานะสภาพอากาศปลอดโปร่งค่ะ
โอ้โหเห็นหมอกขาวปกคลุมดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นผาหล่มศักนะคะ
นอกจากนี้ค่ะโอ้โหหลายคนโชคดีเลยคุณดูนี่นี่นี่นี่นี่
นะคะน้ำค้างแข็งหรือแม่คณิ้งเกาะยอดย่าแล้วก็ใบไม้
แล้วก็เนี่ยเป็นตลอดทางเลยบริเวณตรงเส้นทาง
ที่จะไปน้ำตกเพ็ญพบใหม่ค่ะน้ำตกโผนพบ
แล้วก็ยังมีเส้นทางไปสระอโนดาตด้วย
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนั้นเนี่ยก็มีเหมือนกันให้ได้ชมกันนะคะ
อะจากที่ภูกระดึงขวัญพาไปต่อที่บึงกาฬก็แล้วกัน
จุดชมวิวตรงนี้คุณผู้ชมเห็นรู้แล้วแหละว่าอะไร

เนี่ยไปชมพระอาทิตย์ขึ้น
นี่คุณดูดิพระอาทิตย์ขึ้นจากฝั่งสปลาว

เขาบอกว่าใครได้ไปนะบรรยากาศสุดแสนจะฟิน
และไม่ใช่มีโอกาสที่น้อยคนนักที่จะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้

ทัศนียภาพของป่าภูวัว
ทิวทัศน์สองฝั่งโขงสวยงาม

เหนือสุดแดนอีสานประเทศไทย

ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวผาน้ำทิพย์
สมรภูมิภูสิงหินหัวช้าง
สร้างร้อยบ่อจุดชมวิวถ้ำฤษีค่ะ
นักท่องเที่ยวก็จะไปสัมผัสธรรมชาติ
ที่บอกว่ามีมานานแล้วกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปีด้วยค่ะ